คันหนึ่งกระบะคันนี้ก็ชักปืนยิงใส่เลยนะฮะเฉียวหัว
โชคดีแค่เฉียวนะฮะเจ็บไปคนหนึ่งครับ
โอ้โห ทั้งปืนและระเบิด นึกว่ายิงแค่ปั้งเดียว
กระบะคันนี้นะครับขับรถมาตีสามนะฮะ จังหวะตรงเนี้ย
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง คือความจริงเขาขับเหมือนกับจะไปตามทางแล้วนะฮะ
ข้ามถนนไปเนี่ยแล้วไปถอยหลังมานะ ไปถอยหลังมา
นี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วมอเตอร์ไซค์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคัน ค่ะ
นี่ยิงใส่เลย ปึ้ง นี่ โอ้โห นี่ปาระเบิด
ไม่รู้ตั้งใจจะกะแค่ขู่หรือจะอะไรยังไงนะหรือมันยิงไม่แม่นก็โชคดีแล้ว
ไม่งั้นเนี่ยโดนเข้าไปขนาดนี้เนี่ยตายนะฮะ
ค่ะ กระสุนเฉียวหัวไปคนหนึ่งบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นถนนพุทธมนตรสายหนึ่งเขตภาษีเจริญกรุงเทพนะครับ
คืนที่ผ่านมาแปดนัดนะฮะจากนั้นกระบะคันนี้ก็ขับหลบหนีไป
มอเตอร์ไซค์พวกนี้ก็ พากันแยกย้ายขี่หนีก่อน
ตอนนั้นขี่หนีตายก่อนค่ะกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะฮะ
กลุ่มผู้เสียหายขี่จักรยานยนต์มากันเจ็ดคันช่วงตีสามสองนาที
นี่อันนี้ก่อนจะถูกยิงนะ อ่า แล้วก็อีกมุมหนึ่งจะเห็นกลุ่มจักรยานยนต์เนี่ย
ช่วงจังหวะตรงนี้นี่แหละที่กระบะก็มาไม่รู้เขาไปเจอกันมาจากไหนก่อนยังไงนะ
แต่กระบะเนี่ยข้ามถนนไปแล้วก็ไปถอยหลังมาเพื่อมารอนะฮะ
จนอีกกลุ่มนึงเขาขี่จักรยานยนต์มายูเทิร์นตรงนี้ก็ยิงใส่เลย
วงจรปิดมุมหนึ่งจะเห็นตอนที่ผู้ก่อเหตุรถกระบะเนี่ยนะฮะรถกระจก
ตรงประตูคนขับนะฮะ รถกระจกลงมาเล็กน้อย แล้วยื่นมือออกมา
เดี๋ยวดูนะตอนที่เขาถอยหลังมาเหมือนกับถอยมาเพื่อรอมอเตอร์ไซค์นี่เห็นไหมฮะ
นี่นี่นี่เห็นไหม อ่า โอ้โห แล้วปุ้งเนี่ย แม่
ปลาระเบิดปิงปองใส่นะฮะค่ะไม่ใช่ว่ากระบะนี่ทิ้งทวนด้วยระเบิด
แล้วปลาไว้ตรงนั้นนะไม่ใช่นะ มีกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่าหลังจากถูกยิงเนี่ยนะครับแล้วปลาระเบิดปิงปองใส่เขาเนี่ย
จักรยานยนต์กลุ่มนี้ก็ มาจอดนี่หลังจากแยกย้ายมันก็กลับมาจอดรออยู่ที่เกาะกลางถนน
ทางฝั่งของจักรยานยนต์เจ็ดคันนี้นะครับ มีเด็กชายวัยสิบห้าปีคนหนึ่งถูกกระสุนเนี่ยเฉี่ยวหัวเข้าไป
ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เฉียวหัวไปเลยนะนี่เห็นไหมฮะ
อายุสิบห้า โอ้โห ตอนอายุสิบห้านี่ผม ตีสามนี่นอนอยู่บ้านนะ แม่ยังต้องคอยแม่ยังต้องคอยห่มผ้าอยู่ให้เลยเดี๋ยวมันจะเป็นหวัด ค่ะ
ขี่ผ้าห่มหลุด นี่ นี่ออกมาออกมาแว้นกัน แล้วถูกยิง

โหทุกผู้ชมครับสนภาษีเจริญก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอกนะฮะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวกระบะคันก่อเหตุได้นะครับ

ท่านผู้ชมฮะเขาชื่อสุรเดชบำรุงจิต อายุสามสิบเก้าปีกระบะคันนี้เลย
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ไปจับได้ที่บ้านพักในซอยเพชรเกษมหกสิบแปดเขตบางแค
พร้อมกับปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกอ่านี่ปืนกระบอกนี้นะครับ
ก็คุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีที่โรงพักสนภาษีเจริญ

เขาเคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้
เมื่อคืนนี้มาเจอกันบนถนนนะแล้วมีปากเสียงกัน
ถูกปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อนด้วย
เขาเลยขับรถกระบะมากับพวกสี่ห้าคน
เอาปืนที่ซื้อมาจากคนรู้จักกันเนี่ยแต่ยังไม่ได้โอนนะปืนเนี่ย
เอาไปไล่ยิงวัยรุ่นกลุ่มนี้เพื่อสางแค้น
ยิงเสร็จแล้วเขาก็ขับรถหนีไปแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนี
ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
แล้วก็ไปดูอาการของคนเจ็บด้วยได้คุยกับย่าของน้องที่บาดเจ็บนะ
สมมุติว่าชื่อน้องเอก็แล้วกันอายุสิบห้าปีนะครับ
ย่าบอกว่าหลานชายเนี่ยออกไปขี่รถเล่นกับเพื่อนทุกคืน
เพื่อนหลานบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืน
หลานกับเพื่อนเนี่ยนะไปรับเพื่อนที่ทำงาน
แล้วไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงแถวพระรามแปด
แล้วไปเจอเพื่อนของเพื่อนอีกกลุ่มนึง ค่ะ
อย่าเพิ่งงงนะรัชพร คนเจ็บเพื่อนเยอะเหลือเกิน ค่ะ นะ
ซึ่งหลานชายไม่รู้จักทุกคนหรอก
เพราะมันคือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน

ก็พากันไปเป็นทอดแล้วก็ขี่รถไปอย่างนี้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เห็นเนี่ยคือกำลังขี่รถจะกลับบ้านแล้ว
ใช้ถนนพุทธมนตรสายหนึ่งแล้วก็ถูกยิง
หลานชายบอกว่าช่วงเกิดเหตุหลานขี่รถอยู่คันแรก
มีเพื่อนนั่งซ้อนท้ายหลานเป็นคนขี่
จังหวะเลี้ยวยูเทิร์นรถนั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยดักรออยู่เปิดกระจกแล้วก็ยื่นมือออกมา
เล็งปืนยิงกระสุนเฉียวหัวหลาน
จากนั้นก็พาไปโรงพยาบาล
แต่หลานชายยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับคนก่อเหตุมาก่อน
ตอนนี้ หลานชายนี่ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วย่าบอก

ย่าก็ฝากบอกไปถึงผู้ก่อเหตุนะครับว่า
ถ้าจะทำอะไรเนี่ยจะแค้นกันขนาดไหนก็ตามเนี่ย
อยากให้คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังด้วย
คนที่อยู่ข้างหลังก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องครอบครัว
ถ้ามีอะไรก็คุยกันดีก็ได้นะครับ
ส่วนอาการของหลานชายตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
เขาจะยิงอะเขาต้องคิดก่อนว่าตัวเองมีครอบครัวไหมมี
เขาบอกเขาไม่รู้จักมือยิงนะเขาไม่รู้จักคนก่อเหตุ
ตกลงยังไงนะฮะพันตรวจเอกชัยพันธ์เพชรสดสินนะครับ
ท่านภูมิกับการสอนอภาษีเจริญนะครับ
บอกว่าปมเหตุเนี่ยคือกลุ่มคนเจ็บเนี่ย
เขามีเรื่องกับรุ่นน้องของคนก่อเหตุ
กลุ่มที่เขามีเรื่องด้วยเนี่ยคือพวกรุ่นราวคราวเดียวกัน

เขาเป็นรุ่นน้องของคนขับรถกระบะคนก่อเหตุ
ก็คือสุรเดชเขาก็ไปฟ้อง
พอไปฟ้องเนี่ยสุรเดชก็เป็นรุ่นพี่ในกลุ่มไง ค่ะ
ก็ต้องจัดการให้น้องใช่ไหม ว่ามันทำร้ายน้องเหรอมา
เดี๋ยวพี่จัดการให้ สุดท้ายก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็มีการโพสต์ท้าทายกันก่อนแล้วก็นัดเจอกันนะ
ก็เจอกันแถวถนนแถวพุทธมนตรสายหนึ่งนั่นแหละ
ซึ่งสุรเดชบอกว่าผมเนี่ยถูกปลาระเบิดปิงปองใส่ก่อน
ก็เลยขับรถไล่ตามแล้วก็ตามไปยิงเขา
เอาเป็นว่านายสุรเดชนะครับถูกแจ้งข้อหาเรื่องพยายามฆ่านะครับ
แล้วก็ข้อหาความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะฮะ
อื้อหือน้องเอ้ย